คุณผู้ชมคะเรื่องของการร้องเพลงเนี่ยเดี๋ยวนี้เนี่ย

อาจจะโดนฟ้องฐานละเมิดลิขสิทธิ์ก็ได้

งานหนึ่งซึ่งถือว่าเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์นำเพลงก่อนตายไปร้องที่อื่นที่ไม่ใช่งานของเขานะคะ
แม้เพลงนี้เนี่ยจะเป็นเพลงสร้างชื่อของวง Big Ass แต่ว่าลิขสิทธิ์นั้นเป็นของอดีตต้นสังกัด
วันนี้วงต้องไปรับทราบข้อกล่าวหาที่สนโชคชัยตามหมายเรียกเป็นครั้งที่สอง
แต่สมาชิกวงไม่ได้เดินทางไปนะคะคุณผู้ชม
ซึ่งเป็นสังกัดปัจจุบันของบิ๊กแอส
บอกว่าวงได้มอบหมายให้ทนายความดำเนินการแทนทั้งหมด
แต่จะต้องไปพบกับเจ้าหน้าที่อีกหรือไม่อย่างไรยังไม่ทราบค่ะ
เดี๋ยวก็ต้องรอดูกันนะคะว่ากรณีนี้จะจบลงด้วยแบบไหนนะคะ
แต่จริงแล้วการฟ้องร้องเรื่องของการละเมิดลิขสิทธิ์
ศิลปินหลายคนโดนกันมาแล้ว
เพราะฉะนั้นเราเองก็ต้องระมัดระวังเดี๋ยวนี้จะร้องเพลง